ไทยรัฐทีวีได้ไปตรวจสอบข้อความของผู้ที่ใช้ เฟซบุ๊ก
ที่มีชื่อว่าชุตินันธาตุกุล
ที่โพสต์เป็นอุทาหรณ์ถึงแฟนนุ่มว่าเสพยาธามาดอน
หรือที่รู้จักกันดีว่ายาเขียวเหลืองมาเป็นเวลานาน
อยู่ในสภาพที่ทุกผลภาพจนได้ข้อเท็จจริง
จึงสุ่มตรวจสอบร้านขายยาในย่านรามคำแหงตามคำร้องเรียนนะครับ
ก็พบว่าเพศรัชกรร้านดังกล่าวจำหน่ายยาธามาดอนให้ลูกค้า
โดยที่ไม่คำนึงถึงข้อกฎหมาย
ทีมข่าวจึงได้นำหลักฐานที่บันทึกเอาไว้ได้
ไปให้กับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
เข้าไปตรวจสอบจนนำไปสู่การจับกลุ่มในวันนี้
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
วันนี้เอาสามชุด ใช่เขียวเหลืองด้วย โบเหรอ ที่ไหนมา หนูไปตลาดไปซื้อของให้แม่มา โอ้ย มือสั่นเลยเนี่ย
นี่คือเสียงสนทนาระหว่างทีมข่าว
แฝงตัวเป็นลูกค้าไปซื้อยาภายในร้านขายยาแห่งหนึ่ง
หลังมหาวิทยาลัยรามคำแหง
สินค้าที่ได้ซึ่งเป็นหลักฐานกระทำความผิดของผู้จำหน่าย
คือยาแก้ไอที่จำหน่ายเป็นชุดพร้อมยาธรรมดอหรือยาเขียวเหลือง
หนึ่งชุดประกอบด้วยยาแก้ไอหนึ่งขวดและยาเขียวเหลืองสิบเม็ด

เป็นสัญญาณให้ทหารจากกองพันทหารราบที่สอง
กรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์
และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเข้าจับกลุ่มทันที
เบื้องหลังจากการจับกลุ่มในครั้งนี้
ทีมข่าวได้สืบข้อมูลย้อนกลับไปยังเจ้าของเฟซบุ๊คที่ชื่อ

ที่โพสต์ข้อความถึงแฟนนุ่มวัย สิบเก้า ปี
ซึ่งเสพยาธรรมดอมากถึงวันละ ยี่สิบ เม็ด

อาการเกินที่แพทย์จะรักษาให้กลับมาเป็นปกติดังเดิม
ทีมข่าวสืบต่อจนพบข้อมูลร้องเรียน
ถึงพิกัดร้านขายยาที่ลักลอบขายยาเขียวเหลือง

และเฝ้าพฤติกรรมกลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาซื้อยา
สะกดรอยตามจนไปพบจับกลุ่มมั่วสุม
อยู่ภายในสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถาน
สังเกตเห็นมีขวดยาแก้ไอและขวดน้ำอัดลมวางอยู่
แต่ละคนมีอาการเคิบเคิ้มคึกขนอง
และบางคนก็มีอาการง่วงซึม
ช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมข่าวรวบรวมหลักฐานทั้งหมด
ส่งไปยังเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา

จึงได้จัดเจ้าหน้าที่พร้อมประสานทหารนำกำลังเข้าจับกลุ่ม
จากการตรวจสอบภายในร้านพบยาเขียวเหลือง
บรรจุอยู่ในซองแยกชุดพร้อมจำหน่ายจำนวน แปดร้อย เม็ด
เจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อหานักกับเจ้าของร้าน
คือจำหน่ายยาอันตรายโดยไม่มีฉลากกำกับ
และไม่มีเพศรัชกรควบคุม
และพิจารณาว่าจะระงับใบอนุญาตร้านขายยา
หรือเพิกถอนใบอนุญาตถาวร
ซึ่งจะแจ้งให้ทราบภายในสัปดาห์หน้า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน